ทางฝากฝั่งของคณะราษฎรค่ะวันนี้มีการจัดกิจกรรมเดินทะลุฟ้า
สองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้า กิโลเมตร จากนครราชสีมาแล้วก็เดินทางมาที่กรุงเทพมหานครนะคะ
ไผ่ดาวดินนำทีมเดินทะลุป้ายออกจากลานย่าโม เดินไปตามถนนเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนมิตรภาพ
มุ่งหน้าไปที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในกรุงเทพ คาดว่าจะใช้เวลาเดินประมาณ สิบห้า วัน
เดินวันละประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตร พักทุกๆ สาม กิโลเมตร
เพื่อให้ผู้ร่วมกิจกรรมได้ทานน้ำทานอาหารพูดคุยกันค่ะ พอครบตามจำนวนกิโลเมตรที่กำหนด
ก็จะหยุดพักค้างคืนและทำกิจกรรมที่จุดดังกล่าวเป็นประจำทุกวัน
จนกว่าจะมาถึงกรุงเทพนะคะ ตลอดทางค่ะก็มีบรรยากาศที่ชาวบ้าน
กไม้โบกมือนะคะบางคนขับรถมาแล้วก็ร่วมเดินไปกับคณะ
กลุ่มคณะรัศดรมีตำรวจสืบสวนคอยถ่ายภาพเก็บข้อมูล
และมีตำรวจจราจรคอยอำนวยความสะดวกค่ะ ไผ่บอกว่าต้องการเรียกร้องให้ปล่อยเพื่อน
ที่ถูกฝากขังไปทั้งสี่คนค่ะเป้าหมายก็คือจะถึงกรุงเทพวันที่สองมีนาคม
เพื่อจัดชุมนุมใหญ่ที่นั่นด้วย การเดินครั้งนี้มันเริ่มจากเพื่อนเพื่อน
โดนจับใช่ไหมครับพอเพื่อนโดนจับเนี่ยมันก็ต้องเอ่อ
เขาบังคับให้เราสู้เพราะฉะนั้นการเดินก็เป็นการต่อสู้หนึ่งนะครับ
การเดิน มันคือการปล่อยเพื่อนเราแล้วในระหว่างนั้นเนี่ย
มันก็พูดถึงประเด็นปัญหาต่างๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสำคัญเนี่ย
การเดินก้าวนี้คือการปล่อยเพื่อนเรา ส่วนความเคลื่อนไหวนางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลหรือรุ้ง
มีสารรัฐธรรมนูญ กระทรวงยุติธรรม ศาลอาญารัชดาถนนรัชดาภิเษก
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ ที่แรกศาลรัฐธรรมนูญ
ก็มีการไปอ่านจดหมายเปิดผนึกและยื่นต่อเจ้าหน้าที่
เรียกร้องให้ประกันตัวสี่แกนนำม็อบ
ยืนยันว่าการชุมนุมวันที่ ยี่สิบ นี้
จะมีขึ้นในลักษณะใดเนี่ยยังไม่ระบุได้นะคะ

ส่วนเหตุการณ์วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์
ขอโทษและยอมรับผิดที่ควบคุมเหตุการณ์ไม่ให้บานปลายไม่ได้
จากนี้การวางแผนทุกอย่างจะรัดกลุ่มครอบคลุมมากขึ้น
ให้การชุมนุมเป็นไปอย่างสันติวิธีค่ะ
ณวันนั้นเนี่ยเราควบคุมไม่ได้
อันนี้ต้องยอมรับผิดจริง
ว่าเราควบคุมตรงนี้ไม่ได้
เราผิดจริงที่ ทำให้เกิดการบาดเจ็บของคนหลายคน
อันนี้เราขอโทษและขอโทษจริงว่า
เราเราควบคุมไม่ได้
แต่ว่าหลังจากนี้
ทุกอย่างจะรัดกลุ่มขึ้นนะคะ
การวางแผนทุกอย่างจะรัดกลุ่มและครอบ และครอบคลุมขึ้น
เราจะทำอย่างดีที่สุดนะคะ

ทุกคนที่เหลืออยู่จะทำอย่างดีที่สุด